นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่สามประเทศร่วมมือกันในการปราบปรามยาเสพติด
โดยในไทยได้ใช้ชื่อว่าปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี
เพื่อยุติแหล่งผลิตและทลายเครือข่ายยาเสพติดบริเวณสามเหลี่ยมทองคำ
จากปฏิบัติการครั้งนี้นะครับก็สามารถยึดทรัพย์ผู้ต้องหาได้ ห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
และยึดยาบ้าและไอซ์ได้เป็นจำนวนมาก
ติดตามปฏิบัติการครั้งนี้จากคุณวิมลวรรณธรรมภักดีครับ
สามเหลี่ยมทองคำพื้นที่ที่มีชายแดนติดสามประเทศ

และส่งออกยาเสพติดระดับโลก
แหล่งผลิตลายใหญ่ที่สุดอยู่ในรัฐฉานชนกลุ่มน้อยในประเทศพม่า
การผลิตและส่งออกเป็นลักษณะของกองกำลังผสม
เพื่อให้การผลิตไม่ออกมาเกินปริมาณที่ต้องการ
สังเกตได้จากสัญลักษณ์ของแต่ละกลุ่ม
เช่นตราสัญลักษณ์ เก้าเก้าเก้า แอปเปิล และ หกหกหก
เงินจำนวนมหาศาลถูกแปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินในรูปแบบต่าง
ฟอกเงินสร้างฐานะให้กับเครือข่ายยาเสพติด
เหมือนบ้านหลังนี้ของนายอาผะผาขาวบ้านหลังใหญ่ที่อยู่กลางชุมชน
บ้านหลังใหญ่หลังนี้เนื้อที่กว่าหนึ่งไร่ถูกระบุว่าเป็นบ้านของอภะผาขาว

ซึ่งสังเกตว่าบ้านหลังใหญ่ที่สุดในชุมชน
และยังมีการติดกล้องวงจรปิดสี่ตัวรอบบ้านเพื่อดูความเคลื่อนไหวด้วยค่ะ
ผาผาขาวหรือนายอากฤษรุ่งสิริธีระวงศ์หรืออาผะเชมือกู่ชนเผ่าชาวลีซอร์
ที่ในการสืบสวนเขาเป็นผู้ประสานงานในฝั่งไทย
เพื่อนำยาเสพติดจากพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำเข้ามาพักและเก็บซุกซ่อนไว้
รอกระจายให้กับเครือข่ายในพื้นที่ตอนในของประเทศไทย
หลังนายนัทพลนาคคำหรือบอยผาขาวถูกจับเมื่อ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เขาตัดสินใจหลบหนีออกนอกประเทศไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในข้อมูลนี้
เพราะแนวทางการสืบสวนกลับพบว่า
นายอาผะเพิ่งเดินทางกลับมาที่บ้านหลังนี้พร้อมกับหญิงสาวคนหนึ่ง

แล้วคุณก็อยู่ดองอยู่นั้นไม่ถูกจับ
แล้วไอ้พวกนี้ก็ยังโทรศัพท์คุยกัน

อย่างนายก้าวที่เราอยากได้เนี่ย

พวกนี้อยู่ในสายตาของรัฐบาลเขาอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาเริ่มผลักดันเมื่อไหร่เดี๋ยวก็รู้
ในปฏิบัติการชัยสยบภัยรีหกสิบทับห้า
ปศปปศได้ขอตัวผู้ร้ายข้ามแดน
เป็นผู้ต้องหารวมสามสิบเอ็ดคน
หนึ่งในนั้นคือนายอาผะผาขาว

ผู้นำกลุ่มว้าที่มีรางวัลนำจับถึงหนึ่งล้านบาท
นางฟองประทุมมณีหรือเจ๊ฟอง
นางสุชาดาและดาบตำรวจประวินถวยพา
เป็นเครือข่ายดาบตำรวจมณัฐเสือโพ

ซึ่งมีรางวัลนำจับ สามแสนบาท
นายธวัฒน์อ้อมชมพูหรือกล้าว
ผู้ต้องหาที่ช่วยเหลือนางสาวปริยนุษย์โนนวังชัย
ผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งมีรางวัลนำจับมากถึงหนึ่งแสนบาท

ก็จะนำรายชื่อลูกค้ากลุ่มใหม่
ไปให้กับขบวนการค้ายาเสพติด
ทำให้เมื่อมีผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับ

ของชนกลุ่มน้อยในพื้นที่ต่างๆ
แม้ว่าในปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับห้า
ยังไม่มีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน

ความร่วมมือสามประเทศน่าจะเห็นผล
เพราะมีทิศทางที่ดีตามลำดับ